อยากจะพามารู้จักกับคุณปรีชาหรือว่าเบลครับ
คนนี้เนี่ยเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อน
อดีตเคยแว้นอดีตเคยประลองความเร็ว
แต่วันหนึ่งมาคิดได้ความเร็วไม่ใช่คำตอบของชีวิตค่ะ
คำตอบของชีวิตคือขายข้าวแกงดีกว่า

ข้าวแกงซิ่ง ยี่สิบ บาทคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

ไม่อยากจะไปซ้ำเติมคนมีรายได้น้อยในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้

ไปดูลีลาเขาในการขายข้าวแกงหน่อย

อดีตเนี่ยนี่ คืออดีตของนายปรีชา เออ
นี่รวมกลุ่มกันซิ่งบนถนนด้วย

ค่ะ อันนี้คือพฤติกรรมไม่ควรทำตามครับ
ใช่อดีตช่างมันปัจจุบันขายข้าวแกง
ปัจจุบันไหนดูหน่อยคุณปรีชาเป็นอย่างไรบ้างครับค่ะ

ตอนที่คุณปรีชาหรือว่าเบลนะ

ปี เดี๋ยวขอดูภาพตอนขายข้าวแกงทุกวันนี้เลยค่ะ

ค่อยๆขับเดี๋ยวแกง กระชอก ค่อยๆเออ

อยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านพฤกษาซอยเขาน้อย

แล้วก็จะมีทั้งกับข้าวแบบใส่ถุงก็มีนะคุณผู้ชมฮะ
เพียงเมนูละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง

สืบทอดอาชีพนี้มาจากคุณแม่
โอ้โหแล้วดูกับข้าวเพียบครับคุณผู้ชมฮะ
ทำมาอย่างเยอะลูกค้าก็เยอะด้วย

ชอบประลองความเร็วตามท้องถนน
แล้วก็มีช่วงหนึ่งเขาไปลงสนามแข่งนะ

และได้แชมป์มอเตอร์ครอสเมื่อปี สองพันสิบหก ครับ
แต่พอโตขึ้นมากลับตัวกลับใจดีกว่า

แล้วก็ยึดราคา ยี่สิบ บาทเหมือนคุณแม่เลย
อยากจะช่วยให้ชาวบ้านได้ประหยัดเงินกัน

แวะไปได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะ

ร้านเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับ

ส่วนใหญ่เนี่ยสองชั่วโมงขายหมดเกลี้ยงแล้ว

ลูกค้าขาประจำทั้งนั้นแน่เลยนี่

ของคุณปรีชาโอ้ น่ากินนะ โอ้โห
น่ากินใช่แล้วยิ่งมาดูมื้อกลางวันแบบนี้นะ
เรายังไม่ได้กินข้าวกลางวันกันก็หิวเลยนะคะ